คุณผู้ชมครับตอนนี้ด้อมส้มเนี่ยยุดยึดพื้นที่บริเวณการปราศัยของพรรคก้าวไกลเต็มไปหมดแล้วนะ
ว่ามีคนอยู่ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกคุณผู้ชมครับกว่าสามหมื่นคนเลยนะครับ
ซึ่งช่วงนี้คุณผู้ชมครับเป็นช่วงของการประสัยคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
อดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะครับขึ้นเวทีการประสัยในตอนนี้นะคุณผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณธนทรเนี่ยได้พูดถึงนะครับว่าการที่จะมายืนอยู่จุดนี้นะครับ
ไม่สามารถที่จะมายืนอยู่ได้เลยถ้าขาดพ่อแล้วก็แม่นะครับที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญในการผลักดันนะครับ
คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจให้ขับเคลื่อนพรรคอนาคตใหม่จนในปัจจุบันนะครับแม้ว่าจะมีการยุบพรรคอนาคตใหม่ไปแล้วแต่ว่าในตอนนี้พรรคก้าวไกลก็พร้อม
ปากหลักอยู่ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
เพราะว่าแฟนคลับของพรรคเก้าไกล
เดินทางมาที่นี่กันอย่างเนืองแน่นเลยครับคุณผู้ชมครับ
ที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งนะครับสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงการประสัยใหญ่ของพรรคก้าวไกล
มีประชาชนเดินทางมาตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วนะครับเพื่อรอต่อแถวเข้าบริเวณอาคารสนามกีฬาเป็นที่เวทีปราศัยนะครับ
โดยเรียกตัวเองกันว่าด้อมส้มนะครับแต่งกายแล้วก็มีสัญลักษณ์ของพักเก้าไกล
เช่นทัศทูติดที่บริเวณแก้มนะครับพัดรูปคุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกล
นะครับแล้วก็เสื้อผ้าสีส้มเข้าร่วมฟังการประสัยด้วยนะครับบางคนเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาฟังการประสัยใหญ่ในวันนี้นะครับ
บอกว่าติดตามพรรคก้าวไกลในเวทีการประสัยในหลายจุดนะครับรวมไปถึงการหาเสียงของพรรคก้าวไกลกับผู้สมัครแต่ละเขตด้วยครับ
ประชาชนที่เดินทางมาฟังการปราศรัยในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับนำฟิวเจอร์บอร์ดติดรูปคุณพิธาแล้วก็คุณธนาธรมาให้คนที่รอฟังการปราศรัยได้เขียนข้อความให้กำลังใจแล้วก็ติดที่บอร์ดนะครับ

จะได้พิสูจน์ถึงความพร้อมการเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมกับร้องเพลงเชียร์ให้กำลังใจคุณพิธาด้วยครับ
วันนี้มาเรามาให้กำลังใจคุณพิธาค่ะเราจะส่งไปให้ที่พักค่ะ
ให้ทุกคนได้ส่งกำลังใจและส่งกำลังเชียร์ให้คุณพิธาจริงๆแล้วพวกเราในด้อมคือไม่ได้สนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว
เพราะเราสนใจคือตอนนี้คือแบบ ช่วยกันช่วยกันแบบ support ทั้งทุกอย่างของคุณพิธาแล้วก็พรรคค่ะ
เราก็ยอมรับว่าเราได้ยินอย่างนั้นจริงแต่จริงเราใช้สมองคิดเราไม่ได้มองแค่หน้าตา
หน้าตาหล่อมันคือผลพลอยได้แต่จริงแล้วคือข้างในสมองเขาฉลาดมาก
ยิ่งดูเวลาเขาดีเบตอะค่ะความคิดความอ่านมันเหมาะมาก
ทัศน์ที่แบบเป็นผู้นำที่จะนำพาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองได้ค่ะ
พี่ทิมสู้สู้พี่ทิมสู้ตาย
พี่ทิมไว้ลายสู้ตายสู้สู้
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ทุกวันนี้ยาเสพติด เยอะไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เยอะไหมครับ ธีรชัยคือคนที่อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎร และสร้างวาทะอมตะทางการเมืองขึ้นมา จำได้ไหมครับการอภิปรายของคุณธีรชัยนำมาซึ่ง วาทะอมตะมันคือ

รังสิมันต์โรมอภิปรายในสภาครับ
เรื่องยาเสพติดเหมือนกันจำได้ไหมครับ
สวทรงเอจำได้ไหมครับ

ไอ้ที่รัฐมนตรีคนนั้นเนี่ยขนไปออสเตรเลียเนี่ยมันคือแป้งเนี่ย
จะจัดการยาเสพติดได้ยังไงประเทศนี้

ว่ามันคือแป้งขนแป้งไปออสเตรเลียสิบกว่าโล

เอาไปทำราดหน้าเหรอ นี่ครับการอภิปรายของพวกเรา
ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นครับ
ว่าถ้าจะแก้ปัญหายาเสพติด

เพื่อให้ตำรวจชั้นผู้น้อยมีแรงจูงใจ

ซึ่งภายหลังการปราศัยภายในอาคารเวทหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านสมาชิกของพรรคก้าวไกลนะครับก็จะออกไปที่บริเวณข้างสนามฟุตบอลนะครับเพื่อที่จะไปให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนที่มาฟังการปราศัยคุณผู้ชมครับสังเกต
มสัญลักษณ์สีส้มนะครับเพื่อมาฟังการปราศัยเต็มแม้กระทั่งทางเดินที่อยู่บริเวณทางเท้าด้วยนะคุณผู้ชมครับซึ่งการปราศัยของพรรคก้าวไกลในวันนี้นะครับ
จะแตกต่างและมีความแตกต่างอย่างชัดเจนในเรื่องของตำแหน่งการที่นั่งนะครับเพราะแม้กระทั่งคนที่เป็นสมาชิกของพรรค
คนที่เป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีรวมไปถึงสสของพรรคด้วยนะครับไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งจะนั่งที่บริเวณข้างหน้านะครับ
แต่ว่าต้องไปนั่งตามจุดต่างๆที่มีการว่างตามตำแหน่งการนั่งได้นะครับเพราะว่าพรรคก้าวไกลบอกว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกลก็คือ
พรรคที่มาเพื่อประชาชนแล้วครับแล้วก็เจ้านายของพรรคก้าวไกลที่พรรคก้าวไกลเนี่ยประกาศในการปราศัยเลยนะครับว่า
เจ้านายของพรรคก้าวไกลก็คือประชาชนนั่นเองครับ การปราศัยของพรรคก้าวไกลโหมโรงกันตั้งแต่ช่วงแรก
โดยเฉพาะการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองรวมไปถึงการยกเลิกการเกณฑ์ทหารซึ่งถือว่าเป็นจุดยืนของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวต้องติดตามครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับไปดูคำตอบสุดท้ายของพรรคก้าวไกลว่าคุณพิธาจะพูดอะไร
ก็ไม่รู้ว่าเป็นการพูดถึงพักไหนนะครับ
แต่ว่าความเข้มข้นความดูเดือดของพักเก้าไกลในการประสัย

รวมไปถึง บัญชีรายชื่ออีกหลายคนนะครับ

ไปดูกันว่าคำตอบสุดท้ายคืออะไรนะครับ
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ